แต่กว่าจะมีคนมาเจอคุณตากับคุณยายซึ่งอยู่ด้วยกัน
แล้วกลายเป็นว่ามันเป็นเช้าของสามสิบเอ็ดตุลาคม
สภาพที่เห็นคือหมดเรี่ยวแรงแขนขาอ่อนแรงน้ำลายฟูมปาก

ทั้งคู่มีลักษณะเหมือนมีอาการปวดท้อง

แต่คุณยายเนี่ยเพ้อด้วย

เขาบอกว่ามีคนร้ายที่มั่นใจว่าเป็นมิจฉาชีพแน่
เข้ามาวางยาตากับยายค่ะจนมีอาการแบบนี้
แล้วล่าสุดคุณตานี่อาการหนักด้วยนะคะคุณผู้ชม
กว่าจะมีคนมาเจอก็คือลูกชายนั่นแหละ
ผ่านไปก็หนึ่งวันแล้ว
เหตุการณ์นี้นะคะตัวลูกชายไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดค่ะ

คนร้ายที่เข้าไปพยายามตีสนิท

เข้าไปพูดคุยจนตากับยายเนี่ยคือไว้ใจ

แล้วลักษณะเหมือนลูบตามเนื้อตามตัวยายด้วย
ทีนี้เนี่ยคุณตาเนี่ยนะคะอายุแปดสิบแล้วคุณยายอายุเจ็ดสิบ
อยู่บ้านตามลำพังค่ะในอำเภอท่าตะเกียบ
คนร้ายอย่างที่บอกค่ะเข้ามาเป็นพูดคุย
แล้วก็บอกว่าเนี่ยคืออยู่ในหมู่บ้านนี้มาก่อน
ทำตัวเหมือนเป็นคนของลูกหลานในหมู่บ้านนี้
ชวนคุณตากินเหล้าตั้งวงกินเหล้าเลยนะ เอามาเองด้วยครับ
แล้วใส่เอาไว้ในขวดน้ำสมุนไพร
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าน้ำในขวดนั้นคืออะไร
ตาก็ไม่ได้คิดอะไรคุณตาแกอายุเยอะแล้วอะ
อ้าวคนลูกหลานในหมู่บ้านไม่เป็นไรก็มานั่งกินกันลูก

คุณกลายเป็นว่า ยายค่ะ
ยายจริงไม่ได้ร่วมวงกินเหล้าด้วยนะคะ
แต่คุณคิงรู้ไหมเขา ทำยังไงกับยาย ฮะ
ทำกับยายลักษณะว่าชวนยายคุย
แล้วยายรูปอยู่อย่างนี้ยาย

แตะเนื้อต้องตัวแล้วลูบยายไม่หยุดตามเนื้อตัวของยาย
แล้วบอกยายยายตัวอ้วนเหมือนกันนะ
ยายตัวใหญ่นะเนื้อนิ่มนู่นนี่นั่น
สรุปสักพักหนึ่งยายมีอาการผิดปกติคุณผู้ชมคะ

แล้วทำให้ทั้งตาทั้งยายช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แต่กว่าจะมีคนมาเจอคือเช้าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
แล้วรีบประสานเจ้าหน้าที่อบตท่าตะเกียบไปช่วยเหลือ
นำตัวส่งโรงพยาบาลท่าตะเกียบนะคะ

ต้องส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร

ผลตรวจผลตรวจในร่างกายค่ะเจอสารพิษ
แล้วคุณตาเนี่ยมีภาวะไตวายเฉียบพลันด้วยนะคะ
แล้วก็แขนขาอ่อนแรงส่วนคุณยายเหมือนยังมีสติอยู่บ้าง
แต่เพ้ออย่างเดียวพูดแต่ว่าเอาเงินมาอย่าเอาเงินกูไป
แล้วทีนี้ลูกชายเลยสงสัยเพราะว่า ยายเพ้อแบบนี้ ฮะ
ตัดสินใจไปดูค่ะไปดูที่เก็บเงินของยายที่อยู่ในชานหมาก
คุณคิงหายไป แปดพัน บาท
แล้วมีโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่องหายไปด้วยนะคะ
ลูกชายตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจแล้วขอให้เพจสายใหม่ต้องรอดช่วยเรื่องของคดีค่ะ
ฝากเตือนภัยให้เป็นอุทาหรณ์เพราะมั่นใจว่าคนที่เข้ามาคุยกับตากับยายนั้นเป็นมิจฉาชีพแน่นอน
ที่สำคัญตอนนี้ค่ะหมอบอกว่าขอให้ญาติทำใจ
เพราะอาการของตาระบบภายในล้มเหลวหมดแล้ว
ส่วนอาการยายเริ่มจะดีขึ้นนิดหน่อยและเริ่มที่จะจำเรื่องราวได้
เดี๋ยวอาจจะต้องรอสอบถามคุณยายว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะยังพบทางด้านของคุณพงชัยค่ะ
ซึ่งเป็นสมาชิกอบตท่าตะเกียบท่านเล่าแบบนี้บอกว่า
ตอนที่มาเจอตาเนี่ยตานอนร้องครวนคลางน้ำลายฟูมปากแต่ไม่มีแรงแล้ว
ส่วนยายเนี่ยนอนนิ่งเลยนะคะพบน้ำค่ะเป็นขวดน้ำคล้ายกับขวดสมุนไพรอยู่ข้างๆด้วย
จนมารู้ว่านี่แหละเขาเอาไอ้น้ำอันนี้ให้สองตายายกิน
แล้วทำให้เกิดอาการช็อกมีอาการปวดท้องตามมา
เรื่องทางคดีค่ะตอนนี้เจ้าที่ตำรวจค่ะบอกว่าได้รับแจ้งความแล้ว
เดี๋ยวต้องลงพื้นที่ตรวจสอบให้ชัดเจน
เดี๋ยวต้องรอให้ทางด้านของตากับยายอาการดีขึ้น
แต่ตอนนี้ตาน่าเป็นห่วงอาจจะต้องรอคุณยายที่พอจะพูดได้บ้างนะคะ
สอบสวนต่อไปว่าคนที่เข้ามาเป็นใครยังไง
ลองไปดูด้วยนะไอ้พวกกล้องวงจรปิดบ้านตาย
อาจจะไม่มีเส้นทางตรงนั้นทั้งหมดล่ะนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวให้ได้ค่ะ